แต่ว่ามาดูข่าวนี้ก่อนอย่างที่ผมเกริ่นไปว่า
ใครที่ทานอาหารกลางวันอยู่ขออภัยไว้ก่อนเลย
คือมันมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้เขาทำแมวตาย

เขาไปเอาซากแมวมาเอามาแขวนคอถลกหนัง
แยกเครื่องในใส่ถุงใส่นั่นใส่นี่แล้วเอาแมวไปย่างกิน
แล้วมีชาวบ้านไปเห็นนะผู้ชายคนนี้เขาก็เลยเพ่นหนีไป
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นคือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาพาเราไปดูซากแมวที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ครับ นี่แหละรูปที่ว่ามันติดเห็นขาแมวเห็นแมวเนี่ยลอกหนังแมวนะ นี่ แขนอยู่มาต้นไม้
คือตอนที่ไปเนี่ยผู้ชายคนที่ก่อเหตุไม่อยู่แล้ว

มือถืออีกทีนึงแต่ตอนไปเจอมันมีมันมีซากแมวอยู่เห็นไหม
ตรงป่าย่าข้างทางหลายตัวเหมือนกันโอ้โหแต่พอมาทราบภายหลังคือ
ผู้ชายคนที่จะกินแมวเหมือนเขาเป็นคนสติไม่ค่อยดีอะคุณ
สติไม่ดีแล้วอายุสักประมาณสี่สิบได้แล้วนะเขาสวมเสื้อกันหนาว
แขนยาวสีเขียวนุ่งกางเกงยีนขายาวนะฮะแล้วก็ผมสั้น
สูงสักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเนี่ยฮะผู้ชายในภาพนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เขาไปยืนอยู่ที่หน้าวัดบ้านบงคำหมู่หนึ่งนะฮะ
ตะบนหนองบัวอำเภอเมืองที่อุดรธานีนะครับซึ่งเมื่อสักครู่คนที่โชว์ภาพให้เราดูเนี่ย
คือเป็นผู้ใหญ่บ้าน ชื่อว่าคุณบุญสนองโคตรมณีอายุห้าสิบแปดปีนะ
ให้นักข่าวดูเนี่ยถ่ายเอาไว้ทันเนี่ยดูสิเนี่ยเขาทำแบบเนี้ย
เอาแมวไปแขวนต้นไม้ถลกหนังจะมากินเนี่ยนะฮะผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นอะไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้นะ ตอนที่เห็นเนี่ย
เอาเชือกไปแขวนคอแมวบนต้นไม้นะถลกหนังนะแยกเครื่องใน
แล้วก็เนื้อใส่ถุงก่อนเตรียมประกอบอาหารเลยแต่ชาวบ้านเห็น
ชาวบ้านวิ่งไปเป็นสิบคนนะฮะแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขา
เพราะกลัวเขาจะมีอาวุธนะฮะแล้วกลัวอันตรายสุดท้าย
ผู้ชายคนนั้นน่ะเพ่นหนีไปก่อนทิ้งซากแมวเอาไว้คุณผู้ชม
มีแมวแบบสามสีขาวดำน้ำตาลวางกองอยู่ที่พื้นสนามย่านะฮะ
แล้วก็มีตีนแมวหนึ่งข้างค้างอยู่บนกิ่งไม้เมื่อกี้นะฮะ
แล้วก็อยู่ข้างล่างอีกมีหัวมีหนังติดขนบนต้นไม้อีก
ดูสิอันนี้คือตีนแมวเนี่ยอยู่ข้างบนต้นไม้ค่ะนะฮะ
แล้วก็มีกล่องกระดาษเปื้อนคราบเลือดแมวแล้วก็มีกองไฟที่เขาจุดเอาไว้จะเผาแมวกิน
แต่ว่ามันมอดแล้วมีกองฟืนมีแผ่นโฟมวางเรียงอยู่หลายแผ่น
ท่อซีเมนด้วยแล้วก็เขียนข้อความด้วยถ่านดำว่า
หิวตาย ลักษณะเหมือนว่าเขาหิวว่าคุณผู้ชมนี่นี่เขาเขียนเห็นไหมหิวตาย
ก็เลยเอาแมวมากินแต่ว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีนะ
อะฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านอีกทีครับ มาเบิ่งก็เห็นมันยืนลอกแมวอยู่นี่แหละอยู่ต้นไม้นี่แหละ อยู่ต้น แมวตัวหนึ่งตัวใหญ่พร้อมดิเพราะมันตัวน้อยๆดิใหญ่ซ้ำขาพี่ ที่แรกว่าเป็นหมาหน่อยแม่ มันเป็นดึงเห็นมันดึงก็เลยย่างเขามาบ่ไกลมันหรอกว่าก็ได้ดึงย่างไกลๆมันเติบ เลยถามนะว่าเฮ็ดหยังอยู่นี่ นี่แม่ว่าเฮ็ดหยัอืมแมวกี่โตวครับ ตอนนั้นน่ะแมวงอยู่น่ะมันบอกว่าที่มันมันเฮ็ดอยู่นี่มันบอก บ่ฮู้ว่า ตอนนั้นแมวตายแล้ว
เราเห็นมันดึงมันลกหนังลกอย่างอยู่นี่ไหม เราพวกเครื่องในพวกเนื้ออย่าง เลือกพวกเครื่องในมันดึงหนังแล้วมันก็ถิ่มอยู่ลงตรงนี้แล้วเครื่องในมันก็ถิ่มใส่ที่ถุง แล้วมาเสร็จแล้ว
อาจจะทรมานใจคนรักแมวหน่อยนะ

เขาไปเอาแมวชาวบ้านมาฆ่าหรือเปล่าหรืออย่างไรนะเบื้องต้นเนี่ย

เอาซากแมวมาทิ้งถังขยะผู้ชายคนนี้แล้วเขา

เขาคงไปคุ้ยขยะแล้วไปเจอซากแมวตายก็เลยเอาซากแมวมาชำแหละเหมือนจะมาปิ้งกินอะไรแบบนี้
เพราะว่าตรวจสอบในบ้านหมู่บ้านนี้แล้วไม่มีแมวของใครหายไป

คนในหมู่บ้านต้องดูแลสัตเลี้ยงให้ดีเพราะว่าไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาจะกลับเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วจะไปทำสัตว์เลี้ยงใครตายเอามากินหรือเปล่าก็เลยรวมทั้งเด็กด้วย
อย่าปล่อยเด็กออกมาได้ตามลำพังเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้
สิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้
ทีนี้ก็มีความคืบหน้าด้วยนะคะเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่
ไปเจอกับพนักงานทำความสะอาดที่ตำบลหนองบัว ซึ่งพนักงานคนนี้ค่ะ คือคุณป้าอมราวงศิริ
ป้าอมราเนี่ยคือคนที่เจอกับคนถลกหนังแมวเนี่ยนะเล่าให้กับนักข่าว
แล้วแล้วก็เห็นเอาซากแมวที่ถูกรถชนเนี่ยซึ่งมีคนเอาซากแมวใส่กล่อง
ทิ้งถังขยะไปแล้วก็คาดว่าเขาคงหิวแหละ
เอามาถลกหนังมาย่างกินแบบนี้
แล้วก็บอกนะว่าตอนถลกหนังเอาจริงป้าก็ไม่เห็นว่ามันจะมีมีด
มีของมีคมอะไรนะอาจจะใช้มือเปล่านะถลกหนังเองหรือเปล่าคุณป้าบอก
แสดงว่าแมวคือโดนรถชนตายมาก่อนใช่ไหมใช่นะฮะแล้วก็บอกด้วยว่า
คือตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นตำรวจปลอมตัวมาหรือเปล่าอันนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่มั่นใจอะเนาะ
เออปลอมตัวมามาสืบเรื่องของการค้ายาบ้าในหมู่บ้านหรือเปล่าแต่ว่า
ก็ไม่ได้เห็นตอนถลกหนังอย่างที่ว่านั่นแหละนะฮะนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา
เดี๋ยวหมู่บ้านก็จะมีการรีบแจ้งให้ทางด้านของผู้ใหญ่ทราบทันทีนะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แบบสยองในหมู่บ้านแบบนี้กับเรื่องของคนกินแมวนะฮะ อืม